ช่วงนี้ได้เวลาอัปเดตเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกันหน่อยในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยอุดมทรัพย์ นักวางแผนการลงทุน

จริงช่วงนี้ก็หลายท่านก็ยังวิตกกังวลนะตลาดบ้านเราเนี่ยจะยืนเหนือพันห้าจนถึงจบปีได้ไหม
เพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ทุกค่ายนะก็ยังมองว่า หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะยังรับได้อยู่
สัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วสำหรับคนที่อยากจะลดหย่อนภาษี

บ่ายสามค่ะตาม เวลาปิดทำการของธนา บ่าย

ใช่นะครับเพราะว่าจริงตอนวันสุดท้ายเนี่ย

ใช้ราคาปิดของสิ้นวันนะครับเพราะฉะนั้นรีบไปซื้อแต่เช้า
พูดถึงเรื่องช่วงเทศกาลช่วงนี้ครับพี่เน็ต
เรื่องของการท่องเที่ยวการอะไรก็น่าจะคึกคัก
เมื่อวานนี้ผมไปเมกะบางนานะ
คนเป็นล้าน คนมันเยอะมากจริง

แต่ความสุขอย่างหนึ่งของคนที่ลงทุนในหุ้น
บอกได้เลยเวลาคุณไปเดินตามห้างไปเดินตามกลางเมืองใช่ไหม
คุณจะมองว่าธุรกิจนี้ก็อยู่ในตลาดหุ้นธุรกิจนี้ก็อยู่ในตลาดหุ้น

ผมว่ามันเป็นวิธีการวิเคราะห์หุ้นหรือการหาหุ้นอย่างหนึ่งนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใครที่ติดตามเรื่องตลาดทุนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
มีบริษัทหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี
เกิดคุณไปเมกะบางนานะเข้าไปทางหน้าอีเกีย
คุณจะเห็นคนยืนรอคิวยาวนะ

อาฟเตอร์ยูนะขายขนมขนมหวานอะ
นะครับก็ทุกคนแปลกใจนะ
ขายขนมหวานเอาเข้าตลาดหุ้นได้เหรอน้องมาร์ค
ใครจะไปเชื่อฮะร้านขายขนมปังขนมหวานไอศครีม

ซึ่งจริงเนี่ยผมเรียนไว้เลยว่าตลาดทุนเนี่ยมัน
มันถือเป็นแหล่งระดมทุนอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ใช่ถ้าเป็นธุรกิจโดยปกติ

ก็ต้องไปเอาเงินกู้จากทางธนาคารใช่ไหม

ยายสาขาก็ต้องหาเงินทุนจากธนาคารแหละ
ใช่แต่เมื่อไหร่ธุรกิจเติบโตจนถึงระดับหนึ่งเนี่ย

ต้องขายหุ้นให้คนทั่วไปเนี่ย

เขาเรียกว่าการระดมทุนในตลาดหุ้นนะครับ

แต่ถ้าเกิดเดินเข้าไปปุ๊บโหคนเยอะขนาดนี้

อิ่มอกอิ่มใจนะครับ เพราะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ราคาปรับตัววันแรกที่เข้าที่เข้าซื้อขายตลาดครับนะฮะ

เปอร์เซ็นต์ วันแรกวันเดียวนะเฉพาะวันแรกวันเดียวนะ
ปกติตลาดหุ้นเนี่ยหุ้นจะขึ้นลงได้ประมาณ สามสิบ

โอ้โหถือว่าทั้งหุ้นทั้งร้านขนมเองไม่พอขายนะครับ

แต่ถ้าเกิดไปดูงบการเงินเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะแพงเกินไปนิดนึง แน่นอนแล้ว
เพราะว่าแม้กระทั่งหลักทรัพย์บัวหลวงเองยังให้ราคาราคาแฟร์เขาเรียกว่าราคาเป้าหมายเนี่ยประมาณ

แต่อย่าลืมว่าธุรกิจเนี่ยเวลาคุณสร้างธุรกิจเนี่ย
ใช่ยกตัวอย่างนะเห็นเขาทำร้านขนมดีใช่ไหมน้องมาร์ค
น้องมาร์คบอกเดี๋ยวไปเปิดร้านขนมแข่ง โอ้โหอาจจะเปิดได้ฮะจะแข่งได้หรือเปล่านี่อีก เรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ากว่าเขาจะสร้างแบรนด์ให้ได้ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ ต้องใช้เวลา อ่า ครับครับ อ๋อโอ เคฮะ ครับ อาจจะ แข่ง ได้หรือเปล่าเนี่ยต้อง คิดนะ นะ กว่าจะให้ทุก คนรู้จักคำว่า after you เดินไปไหนทุกคนต้องไปรอแถว กินอย่างนี้เนี่ยต้องทำมายาวนานเหมือนกัน นะน้องมาร์ค นะครับ เพราะนั้นมูลค่าของ แบรนด์เนี่ยมันไม่ได้รวมอยู่ในงบการเงิน เพราะนั้นมันเอามาวิเคราะห์ค่อนข้างยาก ครับ อืมทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วนะครับอีกเรื่อง
ที่น่าจะเป็นจุดสนใจสำหรับช่วงนี้นะครับ

หลังจากที่เฟสปรับดอกเบี้ยขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ตลาดหุ้นเนี่ยจริงไม่ใช่แค่บ้านเรานะฮะ
หลายที่ก็เริ่มไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่
ก็เริ่มปรับตัวกันแล้วนะครับ
เพราะว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
จริงเราอยู่ในแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาลงมานาน

นานนะเราอยู่มานานมากทุกคนบอกว่าดอกเบี้ยต่ำมาก
แต่ปีตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ย
นักวิเคราะห์ทั่วโลกมองกันว่า
ถ้าอเมริกาขึ้นทั่วโลกก็ต้องเริ่มขยับตัว
โอ้โหทีนี้แล้วดอกเบี้ยขาขึ้นนะฮะ
อุตสาหกรรมจริงโดยมักจะส่งผลลบกับหุ้นโดยรวมนะฮะ

แต่ว่าถ้าเราลองดูให้ละเอียดนะครับ

เพราะว่าธนาคารเวลาเขาทำมาหากินเนี่ย
ก็คือการปล่อยกู้นั่นเอง

แต่ในขณะที่เงินฝากเนี่ยอย่างเงินฝากประจำเนี่ย

เพราะฉะนั้นน่าจะได้ผลดีเป็นอุตสาหกรรมแรกก่อนเลย
เพราะว่าอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับ

Fix ไว้เลยสิบสองเดือนเท่าไหร่
หรือว่ายี่สิบสี่เดือนเท่าไหร่นะครับ

เพราะฉะนั้นส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างเงินกู้กับเงินฝากเนี่ย

เหนือจากกลุ่มธนาคารก็เป็นกลุ่มประกันนั่นเอง

กลุ่มประกันเนี่ยต้องเรียนว่าเบี้ยที่เขาเก็บจากเราได้นะ
เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะเขาก็ไปลงทุนต่อ
ซึ่งพอลงทุนต่อปุ๊บเนี่ยดอกเบี้ยส่วนนั้นแหละนะฮะที่เขา
ที่พอมันขึ้นปุ๊บเขาก็ลงทุนได้มากขึ้น

ใช่เพราะว่าเวลาคุณไปทำประกันเนี่ย ได้เงินประกันเนี่ย
บริษัทประกันได้เงินทันทีถูกไหมยังไม่ได้จ่ายให้ใครเลย

แต่ลงทุนเสี่ยงเขาอาจจะไม่ค่อยเสี่ยงมาก
นะครับทีนี้ถ้าเกิดแนะนำไปทางเลือกสำหรับนักทุน
ผมก็มองว่าในช่วงสภาวะตลาดแบบนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นเนี่ยถ้าดูโดยรวมอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไห
เพราะว่ามันน่าจะส่งผลเสียกับหุ้นนะฮะอาจต้องเลือกเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยเนี่ยแล้วยังอยากลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยนะครับ
กองทุนตลาดเงินก็น่าจะเป็นกองทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้
โอ้โหแล้วซื้อยังไงอะน้องมาร์คกองทุนตลาดเงิน
กองทุนตลาดเงินเรียกได้ว่ามาที่แบงค์เทพก็มีขายแล้วนะฮะ
สามารถเลือกซื้อได้เลยว่าจะเอากองทุนไหนนะครับ
ขอระดมทุนหน่อยเถอะเพราะว่าในโครงการของภาครัฐ
เมื่อกี้เราพูดในภาคเอกชนไปแล้วแต่ในภาครัฐเองเนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าเราก็สามารถเป็น
เป็นเจ้าหนี้ภาครัฐได้ใช่ไหมเป็นเจ้าหนี้รัฐบาลใช่ไหมฮะ

ขี่คอลุงประยุทธ์เลย ลุงตู่เลยหรือเปล่า นะครับ
นะครับก็ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยนะครับก็จะมีการออกพวกพันธบัตรรัฐบาลนะครับพวกตราสารหนี้ของรัฐบาลต่างๆ
ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปเป็นส่วนร่วมเป็นเจ้าหนี้ได้
นะครับเพราะว่ารัฐบาลจะเอาเงินเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลที่ออกมาเนี่ยไปพัฒนาประเทศต่อ
นะครับเพราะฉะนั้นในดอกเบี้ยขาขึ้นถ้าเกิดคุณซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่ออกใหม่จะได้ดอกเบี้ยมากขึ้นหรือน้อยลงลงมา
ก็ต้องได้มากขึ้นแน่นอนนะ
จับตานะเพราะว่าปีหน้าโครงการภาครัฐเยอะมากนะครับ
เขาบอกว่าจะระดมทุนนี่น่าจะเกือบห้าแสนล้าน
โอ้โหโอเคทีนี้ถ้าเกิดมองในกลุ่มของครัวเรือนเนี่ยนะครับในส่วนของดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย

ก็คือเรื่องของใครที่มีหนี้สินอยู่โดยเฉพาะหนี้สินที่เป็นบ้านเนี่ย

ถ้าเกิดใครสังเกตดีนะครับหนี้สินบ้านเนี่ยมักจะเป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัว
ซึ่งถ้าเราเห็นดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง
เราต้องเสียดอกเบี้ยมากขึ้นทุกปีทุกปีแน่นอนใช่ไหมครับ

ต้องศึกษาข้อมูลกันหน่อยนะ นะครับ
ส่วนนี้ก็น่าจะช่วยเหลือได้เยอะนะฮะสำหรับเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณมิ้นครับผม ครับผม ค่ะขอบคุณคุณปริพันธ์แล้วก็คุณสินธนันด้วยนะคะ อันนี้เชื่อว่าหลายคนเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันสำหรับใครที่มีบ้านอยู่ต้องผ่อนบ้าน
ลองดูนะคะไปศึกษาดูแล้วก็ลองรีไฟแนนซ์ดูเผื่อจะได้ปรับลดเรื่องของค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นด้วยค่ะ